คุณผู้ชมคะโควิดเป็นเหตุค่ะคือปกติคนเขาเป็นโควิดเนี่ย
คือมันก็ต้องกักตัวใช่ไหมนะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยมาแจ้งให้เรากักตัว
เราก็ควรต้องทำตามแต่ปรากฏว่าญาติของฝั่งผู้ที่ติดโควิด
ไปตบอสมซะ เละเทะเลยลองไปดูค่ะ อ้าว ค่ะ
ก่อนนะมาถีบมึงก่อนนะนี่ ทีบทีบทีบก่อนนะ ถีบถีบกูถีบกูทำไม พี่พี่ พอแล้ว ออกมา

มันชุนละมุนอะไรกันขนาดนี้นี่มีผู้ป่วยโควิดอยู่ในนั้น
แล้วคุณผู้ชมเท่ากับว่าทุกคนมันจะเป็นกลุ่มเสี่ยงกันไปหมดหรือเปล่า
แล้วบอกแบบนี้ว่าตบตีอสมเป็นโควิดไม่ยอมกักตัว
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดชายนาฏ
สาเหตุเพียงแค่อสมขอให้ไปรักษาและกักตัว

เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ไปดูมาแล้วล่ะค่ะ
ปรากฏว่าอสมนะคะที่อยู่ในคลิปเนี่ย
คือมันมีคุณตาคนหนึ่งเสื้อเขียวกับเด็กหญิงเสื้อแดงเนี่ย

ทีนี้อสมเขาเพิ่งพากลับมาจากโรงพยาบาล
ก็จะพามาเก็บเสื้อผ้ากักตัวที่โรงพยาบาลสนาม

ให้คนที่ยังไม่ติดเชื้อที่บ้านห้ามเข้าออก
แต่แม่ค่ะแม่ของน้องที่เป็นเด็กติดเชื้อเนี่ยไม่ยอมด่าอสม.
แล้วก็อุ้มหมาไปยื่นใส่หน้าเขาไม่รู้ทำไมนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยก็ชนลุมุนกันเลยค่ะ
สมก็ถูกตบถูกจิกหัวถูกลากอยู่แบบนั้น
ทีมข่าวของเราเลยไปดูสักหน่อยค่ะ
ไปดูบ้านของคนบาดเจ็บไปหาพี่อสมคนนี้
ปรากฏไม่เจอตัวทีนี้คนแถวนั้นเขาบอกแบบนี้ว่า
ก็อสมคนนี้ที่โดนตบหลังเกิดเหตุความดันขึ้น
หมอบอกว่าต้องนอนโรงพยาบาลรักษาตัวไปก่อนค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปทางนายกเทศมนตรีคุณนิติรุธนะคะ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณประนอมค่ะ
พาไปเจอกับสาวมือตบในคลิปสักหน่อย
กลายเป็นคุณแม่สาวมือตบติดเชื้อ

ก็แจ้งไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลไหนรู้ไหม
โรงพยาบาลที่แม่มือตบตบอสมอะบอกว่า
ให้มารับตัวทำการกักตัวด่วนด้วยใครที่ใกล้ชิด
แล้ววันนั้นเกิดตบตีกันใครที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยกักตัวให้หมด
สาวมือตบเธอเล่าแบบนี้ว่า วันเกิดเหตุอันนี้เธออ้างนะ

แล้วก็เลยมีการเห็นว่าถ่ายคลิปเดินตามถ่ายเธอตลอด
บอกว่ากลัวหมาจะถูกรถชนก็เอาหมาไปเจาะที่กล้องมือถือ
ระหว่างถืออยู่ยืนยันความบริสุทธิ์เนี่ย

ลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ แกจะถ่ายอะไรลักหนาพี่ก็เลยเอาหน้า เอาหมากกระเป๋าพี่นะจู้ใส่หน้ากล้องเพราะเขาเอา กล้องโทรศัพท์เดินตามพี่ไง พี่ก็เลยนั่นเขาก็เลยดันพี่ดันดันดันที่พี่ไม่ทำเพราะอะไรพี่กลัวหมากกระเป๋าพี่โดนรถชน ไม่ ได้เริ่มก่อนเริ่มตีทีนี้ พี่ก็เลยเขาก็ดันดันอืมอืมอ๋ออืม อืมแต่ยืนยันแน่นอนเราไม่ได้ เริ่มก่อนดันพี่จน
เออแม้กระทั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณประนอมเอง

แต่มันก็มาจากปัญหาที่อยากจะให้กักตัวนี่แหละนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวทางฝั่งอสมที่โดนตบ
จะเอาใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความดำเนินคดีซะด้วยอะสิ